ทำงานเสร็จกลับมาบ้านเจอห้องสภาพแบบนี้

เป็นเราซุดนะกลับบ้านมาทำงานเหนื่อย เข่าอ่อนเลยค่ะคุณผู้ชม

ถึงบ้านว่าจะรีบอาบน้ำนอน
พรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียนพอเปิดห้องเข้ามาโอ้โหสภาพ
ต้องบอกว่าคุณใจกล้ามากครับคุณโจร
เคยเจอแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะโดนกับตัว
ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีฝากทุกคนระมัดระวังกันด้วยนะครับ
คุณเต้ยโพสต์ไว้แบบนี้และภาพอย่างที่เห็นคุณผู้ชม
ห้องถูกลื้อข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ทิ้งไว้แต่กล่องให้ดูต่างหน้า
กระเป๋าใช่ไหมล่ะ กระเป๋า แบรนด์เนม ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ใช่ ค่ะมีของ แบรนด์ เนมนาฬิการูอะไรอย่างเงี้ย

ครูเต้ยเนี่ยก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เก็บหลักฐานที่บ้านตั้งแต่เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความตอบกลับในเฟซบุ๊ก
ขอบคุณทุกกำลังใจและฝากให้ทุกคนระมัดระวังตัว
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าเศรษฐกิจแย่
การเงินก็ขาดคนตกงานก็เยอะโจรก็มีมากขึ้น
แต่โชคยังดีที่คนไม่เป็นอะไรที่เหลือก็ต้องให้กฎหมายจัดการกันต่อไป
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวเลยนะคะ
บอกว่าช่วงสายวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอยู่ด้วย
สินที่ศูนย์หายยังไม่ได้ประเมินนะคะ

แต่ที่หายไปแล้วแน่

ที่ครูเต้ยเก็บสะสมเอาไว้
แล้วจำนวนเงินไม่น้อยนะคะคุณผู้ชม
หลักแสนเลยทีเดียวค่ะ

เพราะว่าคือนอกเหนือจากเรื่องมูลค่าของเงินแล้ว
คุณค่าทางจิตใจที่แฟนคลับให้มา

ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะดูข่าวนี้กันเสร็จปุ๊บนะคะ